คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปดูบรรยากาศสดๆที่อุบลราชธานีกันบ้างนะครับ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกที่ชุมชนวัดกลาง
เป็นชุมชนแห่งหนึ่งริมแม่น้ำมูล
ตอนนี้ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อน
แต่ว่าความช่วยเหลือกำลังพยายามที่จะเข้าไปถึงกับชาวบ้านมากที่สุดนะครับ
กลัวอย่างหนึ่งกลัวว่าฝนมันจะตกลงมาซ้ำในพื้นที่
แล้วก็ระดับน้ำมูลอาจจะเพิ่มสูงขึ้น
ดังนั้นติดตามการรายงานได้จากคุณทัศนัยโค้ทอง
รายงานมาจากอุบลราชธานีนะครับเชิญคุณทัศนัยครับ เชิญครับ ครับ
สวัสดีทั้งสามท่านและคุณผู้ชมข่าวเช้าไทยรัฐทุกคนเลยนะครับ
เช้าวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ในชุมชนวัดกลางหลังศาลเจ้า
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับ
ยังคงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าในพื้นที่นี้ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่
ถึงแม้ว่าน้ำนั้นจะเริ่มลดระดับลงมาบ้างแล้ว
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงเดือดร้อนจากน้ำที่ยังคงท่วมบ้านเรือนอยู่
คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับทางที่เส้นทางต้องการจะเข้าบ้านนั้นไม่สามารถจะเดินเข้ามาได้
แต่ว่าต้องทำเป็นสะพานไม้แบบนี้แหละครับนะ
ชาวบ้านนั้นเดินเข้ามาในบ้านเพราะว่าตอนนี้น้ำในพื้นที่เนี่ย
จริงแล้วก่อนอันนี้มันคือมิดศีรษะนะครับไม่สามารถที่จะลุยเข้ามาได้
ตอนนี้เริ่มลดลงบ้างเห็นจากระดับน้ำก็ยังคงปิ่มรั้วบ้านของชาวบ้านแบบนี้
แล้วที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่คลองมันคือถนนสายหลักในการเข้าชุมชนเข้าบ้าน
แต่ว่ามันเข้าไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำยังคงท่วมสูงมากนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจที่บ้านหลังนี้ครับว่าในพื้นที่ในบ้านหลังนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ชาวบ้านเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าต้องมาอย่างช้าๆเพราะว่าเดี๋ยวช่างภาพเราจะตกน้ำไปด้วยเพราะว่าเป็นสะพานไม้แบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นบ้านของประชาชนหนึ่งในผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับ
น้ำตอนนี้เริ่มลดแล้วแต่มันยังปิ่มอยู่ในในพื้นบ้านแบบนี้สักประมาณตะตุ่มของผมนะฮะ
แต่ว่าก่อนอันนี้มันท่วมสูงมากนี่ฮะ ท่วมเต็มพื้นที่ของบ้านแบบเนี้ยอันนี้คือบ้านอาศัยของคนที่อยู่ที่กินอยู่ในนี้แหละครับ
แต่มันท่วมแบบนี้นะฮะค่อนข้างจะลื่นนิดหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงอาศัยอยู่ที่นี่
ตอนที่น้ำท่วมสูงที่สุดระดับน้ำอยู่ตรงไหนครับ

นี้เลยใช่ไหมฮะแสดงว่าตอนนี้มันเริ่มลดลงมาก็ประมาณสักยี่สิบเซนได้แล้ว
นะฮะครับแล้วสภาพความเป็นอยู่ตอนที่มันท่วมนี่เป็นยังไงบ้าง

ลำบากมากเลยนะฮะเพราะมันอยู่ใกล้กับแม่น้ำมูลด้วย

นะฮะขนข้าวขนของอะไรทันใช่ไหม

นะฮะแล้วเรื่องของการทำมาหากินเป็นยังไงบ้างคุณลุงครับ

ขนของคือบ้านหลังนี้มันจะมีส่วนด้านล่างแล้วก็ด้านบนนี้ยังคงอยู่ได้
ก็คือขนของจากข้างล่างนี้ไปอยู่ด้านบนนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ครับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
เดี๋ยวพามาสำรวจต่อได้ยินเสียงเหมือนการทำกับข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ

ทำข้าวปุ้นน้ำยาน้ำพริกน้ำแกงค่ะ

ขนมจีนค่ะ มีกะทิ ทำขายไม่ทำก็ไม่ได้กินลูกเอ้ยขาก็ไม่ดีนี่นั่งนี่นี่เห็นบ่นี่
แล้วปกติตอนที่น้ำไม่ท่วมคุณยายทำทำตรงนี้เลยใช่ไหม

น้ำท่วมเลยมาตั้งทำของขายนี่ ลำบาก ตอนเดินกับ ครับ

คือน้ำท่วมแต่ยังคงต้องต้องทำข้าวปุ้นขนมจีนขายอยู่เหรอฮะ

ลูกหลานจะเรียนจะกินอย่างหนีเขาก็มี
ว่าให้เขาก็ด่าจะตัดนิ้วมือตัดตบหน้าตบตาผมตัว
เดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาให้ทุกคนที่น้ำท่วมโอเคไหม

พอได้ประทังชีวิตไปเนี่ยจักเล็กจักน้อยค่ะ ครับ เฮ็ดจั่งใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
หลานก็เฮียนเหลนก็เฮียน ทั้งหลานทั้งเหลนทั้งหล่อนพุ่นละไป
ครับครับ ว่าเป็นว่านี่เขาอายุหลายแล้ว มีแต่ลูกเลี้ยงแต่ลูกแต่หลาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ นี่ยังทำกับข้าวอยู่คุณผู้ชมนะฮะ
อันนี้คนคนเขาเรียกว่าอะไรฮะอันนั้นน่ะน้ำพริกน้ำพริก
นะครับ โอเคอะเดี๋ยวพาออกมาด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้านด้านล่างหน่อยนะฮะว่าสภาพในพื้นที่เป็นอย่างไร
เพราะว่าเดี๋ยวมีชาวบ้านเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมนี่อะสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ความช่วยเหลือมันเริ่มทยอยทยอยเข้ามาแล้ว
เริ่มทยอยแล้วค่ะหน่วยงานหลักหลักเขาได้เข้ามา
ดำเนินการอะไรบ้างครับก็มีถุงยางชีพเข้ามาให้
เมื่อวานนี้ก็เป็นอมรินทีวี เซเว่น ทางเทศบาลนครอุบล
ก็ได้มาช่วย ทางจังหวัดหรือว่าทางที่เขาจะเข้ามาช่วยกู้บ้านกู้ช่องเนี่ยเขาได้เข้ามาหรือยัง อ่า
ยังค่ะตอนนี้น้ำยังไม่ทันลดมากถ้าน้ำลดปุ๊บเขาก็หน่วยงานเขาจะมาช่วยอืม
มาสืบดูว่าตรงไหนมีอะไรเสียหาย ค่ะสำรวจไปแล้ว แต่ก็สำรวจไปแล้ว
คือเราไปยื่นทะเบียน อะไรลงทะเบียนว่าไอ้น้ำท่วมอืม
ให้ประชาชนเขาได้ ขอความช่วยเหลือแล้ว อ่า ในชุมชนนี้มีชาวบ้านอยู่มากน้อยแค่ไหน
โซนวัดกลางจะมีสิบสองหลังคาเรือน โซนวัดหลวงสองหลังศาลเจ้าจะมีสิบสามหลังคาเรือนค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างได้ครบหมดแต่ทีนี้ว่าชาวบ้านอะขาดสนเรื่องเงินทอง
ที่อยากจะให้มาช่วยเหลือตอนนี้ ลำบากมากเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีเด็กเล็กหรือคนป่วยเนี่ย
ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องได้เสียเงินก่อนถึงจะได้รักษา แต่แต่ไม่มีเงินค่ะ ไม่มีเงิน
เดี๋ยวจะเริ่มเข้ามาแล้วเงินเริ่มเข้ามาแล้ว ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มีหน่วยงานนักข่าวเข้ามาช่วยดูแลทางนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นหนึ่งความเดือดร้อนของชาวบ้าน
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ายังคงกังวลอยู่เพราะว่าเนี่ยตอนนี้ฟ้ายังครึ้มไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า
แล้วก็มีการพยากรว่าวันที่ยี่สิบนั้นฝนจะตกในพื้นที่อีกก็ไม่รู้นั้นน้ำจะเข้ามาซ้ำเติมความเดือดร้อนของชาวบ้านหรือไม่
ยังไงก็เอาใจช่วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ความช่วยเหลือก็เริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่ของชาวบ้านที่น้ำท่วมแล้วนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานจากพื้นที่ของชุมชนวัดกลางหลังศาลเจ้าในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับคุณทัศนัยแล้วก็ทีมข่าวของเราก็ลุยน้ำอยู่กับชาวบ้านแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดหน่อยฮะเพจเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับก็นำข้อมูลของปภมารายงานถึงระดับน้ำในแม่น้ำมูล
ณ สิบเจ็ด กันยายน หกสิบสอง คือวันนี้เวลา หกนาฬิกานะครับระดับน้ำในแม่น้ำมูลอยู่ที่ สิบ เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตร
ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างหนึ่งคำเตือนเรื่องของฝนนะฮะที่มันอาจจะตกลงนะฮะแต่
ตอนนี้ฝนเคลื่อนไปตกลงภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกมากขึ้น
ภาคเหนือภาคอีสานฝนตกลดลงแล้วนะครับ ค่ะ